ไปดูอุบัติเหตุบนท้องถนนกันบ้าง
ช่วงฝนตกแบบนี้ต้องระมัดระวังในการขับขี่

และคุณผู้ชมจะเหมือนนั่งอยู่ในรถ

เพราะว่าข้างหน้ารถกระบะที่สวนเลนมา
มันกำลังจะแซงรถบรรทุกแล้วแซงไม่พ้น
พุ่งเข้ามาชนรถเราเต็มนะครับ

เนี่ยคุณ โอ้ยได้ยินเสียงเบรกเบรกเบรกเบรกมาตั้งแต่ต้นเลยนะ

แล้วก็เห็นแล้วล่ะว่าคันหน้ามันกำลังแซงสวนทางมา
แต่เราก็ไม่รู้จะเบรกทันได้ยังไง
กล้องหน้ารถของผู้เสียหายบันทึกนาทีเกิดเหตุไว้อย่างชัดเจนเลยนะ
ขณะที่เขาเองขับรถไปพร้อมกับครอบครัว
เขาน่าจะหมายถึงพ่อนะนะพ่อเป็นคนขับ
ใดนั้นรถกระบะคันหนึ่งมันขับสวนเลน

อาจจะแซงรถบรรทุกที่วิ่งอยู่ด้านหน้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักคุณ
ฝนตกแบบนี้ถนนลื่นแบบนี้
ไม่ควรจะแซงในระยะกระชั้นชิดแบบนี้แล้วนะ
เพราะว่าทัศนวิสัยการมองเห็นมันไม่ดี

แต่ทีนี้มันเบรกไม่อยู่เบรกไม่ทันจริงนะครับ

และคนที่อยู่ในรถที่มีกล้องหน้ารถ
ก็พยายามที่จะพูดว่าพ่อพ่อเป็นอะไรหรือเปล่า
เสียงมันจบลงแค่นั้นคลิปมันจบลงแค่นั้น
คุณเป็นห่วงไหมว่าคนในรถคันนี้เป็นยังไง

ผู้สื่อข่าวของเราตรวจสอบข้อมูลนะครับ
พบว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้น
ในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ประมาณสี่โมงครึ่งช่วงเย็นแล้วนะครับ
ของวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่จังหวัดนครสวรรค์
รถกระบะคันที่เป็นต้นเหตุ
ไม่มีประกันภัยมีแต่พรบ.
และคนขับรถกระบะที่แซงมาแบบนี้นะครับ

ส่วนฝั่งผู้เสียหายคือคนที่นั่งรถ
ที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยนะคุณ
สะโพกหลุดกระดูกแตกถึงขนาดต้องผ่าตัดนะฮะ
หลังเกิดเหตุครอบครัวนี้
กับคนขับรถกระบะที่ก่อเหตุนี้นะครับ
ตกลงค่าเสียหายกันยังไม่ได้เลยคุณ
จากคนขับรถกระบะบอกว่าไม่มีเงิน
แล้วก็ไม่เคยมาเยี่ยมผู้บาดเจ็บเลยนะ
อ้างว่าเครียดจนเบาหวานขึ้นเหมือนกัน
ตอนนี้ทางผู้เสียหายที่อยู่ในรถที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยนะครับ
ก็เลยใช้สิทธิ์รักษาจากพรบและประกันสังคมไปก่อน
แต่ก็หมดค่ารักษาไปแล้วสามแสนบาทนะครับ
จากการที่พ่อต้องผ่าตัดเรื่องของกระดูกสะโพกหลุดกระดูกแตกเนี่ยนะครับ
ก็เลยอยากให้คนขับรถกระบะเข้ามาตกลง
แล้วก็รับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย
เพราะคุณเป็นผู้ที่ประมาทแซงมาแบบนี้ได้ยังไง

ใช่ค่ะคือต้องเพิ่มความระมัดระวังอย่างที่สุดเลยแหละ
เวลาที่ฝนตกแบบนี้ถนนมันก็ลื่นด้วยนะคะ